คุณผู้ชมเรายังตามให้ต่อนะคะสำหรับกรณีผีแม่ม่ายที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ที่
คนล้มตายกันเยอะมากหลายสิบคนเลยจนเขาแขวนเสื้อแดงกันเต็มบ้านค่ะ
จากตอนแรกเป็นเรื่องผีแม่ม่ายคล้ายหลังมากลายเป็นเรื่องคุณสัยแล้วนะ
ของพระรูปหนึ่งที่เคยจำวัดอยู่ในพื้นที่นะคะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันให้ว่า
เอ๊ะพระรูปนี้ทำคุณสัยจริงไหมแล้วในหมู่บ้านนี้เนี่ยในพื้นที่นี้เขาเจออะไรกันมาบ้างนะคะ
แต่ที่แน่วันนี้ค่ะเขามีการประสานรถดับเพลิงมาที่หมู่บ้าน
ไฟไม่ได้ไหม้นะคะเอามารดน้ำมนต์ค่ะคุณผู้ชม นี่ถึงขั้นเอารถดับเพลิงจากอบตซับเปิบนะคะ
มารดน้ำมนต์ทั้งหมู่บ้านแบบนี้เลยคือถ้าให้พระท่านเดินสาดไปเนี่ย
มันคงจะไม่พอถึงขั้นต้องเอารถน้ำมาฉีดนะคะ
ไล่ตั้งแต่เมนวัดเลยหลังจากที่เห็นว่ามีคนไปลงอัคระสิ่งไม่ดีไว้ตรงบันไดทางขึ้นเมน
แล้วก็ไล่ไปรอบหมู่บ้าน เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกเข้าใจว่าเป็นผีแม่ม่าย
แต่สุดท้ายก็มีเสียงบอกว่าหรือมันจะเป็นเรื่องสายเวทมนต์ดำ
ที่เกิดจากพระรูปหนึ่งที่เคยจำวัดอยู่ที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์ที่ชื่อว่าพระวสันต์
ซึ่งประเด็นเรื่องพระวสันทำของหรือว่าทำคุณสัยเนี่ยนะ
ชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาก็เชื่อว่าทำจริงชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่นะ
จำได้ว่าตอนท่านจำวัดอยู่เนี่ยท่านมีเมตตาต่อลูกศิษย์สั่งสอนแต่สิ่งที่ดี
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละเรื่องนะคะครับวันนี้เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าว
ไปพบกับนายจิตพ่อของผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าถูกพระวสันทำของใส่
เขาเล่าบอกว่าจริงเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วลูกสาวเพิ่งจะเรียนจบ
ทีนี้ใบเรียนจบเนี่ยใบประกาศนียบัตรเขาจะส่งมาทางปรายศนีย์
ปรากฏว่าบุรุษปรายศนีย์อะจะมาส่งที่บ้านอยู่แล้วอืม
แวะไปศักดิ์กับพระวสันต์ก่อนอันนี้เขาเล่านะไปศักดิ์ ครับ
แวะไปศักยันต์ศักอะไรกับพระวสันต์ก่อนแล้วดันทำใบประกาศนียบัตรของลูกสาวเขาอะ
ตกอยู่ที่วัด ทั้งพ่อทั้งลูกก็ตามหากันอยู่หลายวันว่าเอ๊ะใบประกาศฉันอยู่ไหนเรียนจบมาแล้ว
จนไปรู้ว่าอยู่ที่พระวสันพอจะไปขอคืนพระวสันบอกว่าให้คืนแต่ขอมีของแลก
ขอเส้นผมลูกสาวเท่าจำนวนอายุ คือยี่สิบหกเส้นตอนนั้นคุณพ่อบอกว่า
ตอนนั้นพ่อเหมือนคนโง่อะก็ไม่ทันได้คิดอะไรเขาขอมาก็ให้ไป
จังหวะที่ให้ไปแล้วแล้วกลับมาบ้านอะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยแล้วพระจะเอาผมลูกไปทำอะไรอะ
นี่จะเอาไปทำคุณสัยหรือเปล่าเพราะว่าในใบประกาศนียบัตรเนี่ย
ก็มีทั้งรูปมีทั้งประวัติมีอายุวันเกิดอะไรทุกอย่างอยู่ครบเลย
นึกขึ้นได้จะไปขอคืนบอกเออไม่เอาใบแล้วเดี๋ยวไปขอใหม่จากทางมหาวิทยาลัยก็ได้
ขอเส้นผมลูกคืนได้ไหมเขาบอกหลังจากนั้นนะชีวิตเขาเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเปลี่ยนไปเหมือนคนเสียสติถูกหลอกเสียเงินเป็นหนี้เป็นล้าน
ปีที่ผ่านมาลูกเนี่ยนะอยู่ไม่เป็นสุขเลยต้องพาลูกตระเวนไปหาร่างทรงหมอดูเพื่อหาทางแก้
เพราะเชื่อว่าลูกสาวโดนของนี่ผ่านมาเข้าเดือนที่สามเนี่ย ลูกสาวมีอาการดีขึ้นหลังจากที่ไปถอนของออก
แต่ก็ยังไม่กลับมาปกติเหมือนเดิมลองฟังเสียงคุณพ่อพูดหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าโดนของเขา ก็ต้องไปทำดีๆถ้าไม่ทำดีๆนะตายนะเนี่ยเขาจะถึงเอา
ของอะไรโดนของใครของพระวสันต์ ไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่าโดนของใคร เพราะว่าอย่างอื่นนี่มันไม่มีเนี่ยมันมีมันเกี่ยวกับใบที่หายนั่นน่ะ
มันต้องเกี่ยวกับใบนั่นใบเนี่ยหาย แล้วก็พระอาจารย์บอกว่าอยากได้คืนไหม อยากได้คืน
ก็อยากได้คืนก็ให้เอาเส้นผมมาครบอายุ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเอาผมไปแลก
ไม่รู้นี่ก็ไม่เข้าใจเป็นพ่อเพราะว่าเราอยากได้คืนเราไม่ได้คิดไง
ไม่ทันได้คิดไงว่ามันเขาจะไปทำอะไรอะไรนะ เขาก็ยังบอกว่าพ่อเนี่ยโง่จัง
มันก็ไม่คิดแล้วเนาะคนเราอยากได้เดี๋ยวเราอยากไปสมัครให้ลูกได้ทำงานนะ
เราก็ไม่ได้คิดดิ คือชาวบ้านที่ เกิดเหตุเนี่ยฮะที่ซับเปิบที่เพชรบูรณ์เนี่ย
ว่าผีแม่ม่ายเนี่ยไม่ใช่แต่ผู้คนล้มตายเยอะแยะเป็นสี่สิบห้าสิบคนในเวลาที่ไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะ
เพราะพระวสันเนี่ยย้ายมาจำวัดอยู่ที่นี่แล้วก็เอามนต์ดงมนต์ดำเข้ามานะครับ
ก่อนจะถูก ให้ออกไปเนี่ยแล้วก็ขู่คาฆาตเอาไว้ว่าจะทำให้ตายหลายคน
เมื่อวานพ่อสันก็ชี้แจงกับเราแล้วนะครับบอกไม่ใช่เลยนะฮะ
ไม่ใช่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับพระวิสุนะฮะ
ท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเป็นพระลูกวัดวัดเทพนิมิตรคีรีวงศ์
ที่พระวสันต์เคยมาจำวัดอยู่นี่แหละนะท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นี่มานานสามสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าในหมู่บ้านไม่เคยเจอเหตุการณ์คนตายต่อเนื่องติดกันแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
กระทั่งพระวสันเนี่ยมาจำพรรษาที่วัดที่นี่ แล้วมาทำพิธีขอหวย
มาใช้พวกศัยศาสตร์มนต์ดำซึ่งท่านเองตอนนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะ
หลังจากพระวสันย้ายออกไปอยู่ไม่ได้ที่นี่เนี่ยนะฮะแล้วขู่อาฆาตอะไรเอาไว้เนี่ย
ที่วัดเนี่ยยังมีแต่ผีร้ายเต็มวัดไปเลยนะฮะ พระวิสุบอกกับเรานะครับ ค่ะ
บอกว่าท่านเนี่ยเจอกับตัวเองเนี่ยสองครั้งด้วยกันอันนี้ตามคำบอกเล่าของพระวิสุนะฮะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนตีสามคืนวันพระได้ยินเสียงหวีดร้องโหยหวนจากผีตายโหง
เปรตหลายร้อยตัว ท่านก็เปิดประตูกุฏิออกมาดู
พบว่าผีตายโหงเหล่านี้ผีเปรตด้วยนะครับผมยาวใส่ชุดสีดำเนี่ย
หวีดร้องอยู่หน้ากุฏิก็ถามว่าถามว่าโยมต้องการอะไรนะ
แต่ว่าผีเหล่านี้ก็ไม่ตอบได้แต่ยืนหวีดร้องนะ
ร้องไห้น้ำตาไหลน้ำตาเนี่ยออกมาเป็นสีดำนะฮะ
พระวิสุท่านบอกนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครั้งนี้ถึงขั้นมาเคาะกุฏิ แล้วก็ร้องเรียกบอกให้หลวงพ่อช่วยด้วย
หลวงพ่อช่วยด้วยสลับกับเสียงหวีดร้อง
โหยหวนระงมวัดไปหมดจนท่านเนี่ยจำวัดไม่ได้
ก็เลยบอกไปว่าเออเราก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกโยม
แต่เดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้ แล้วผีเหล่านั้นกับเสียงหวีดร้องก็หายไป
นะฮะฟังเสียงพระวิสุนะฮะที่เล่าให้เราฟัง
ทีนี้โยมเขาถามแต่สมมุติว่าโยมเนี่ยถามหลวงพ่อ
อะไรเสร็จตกกลางคืนนี้ เข้ามาหานะแต่เข้าไม่ถึง
บอกต่อหน้าญาติโยมแล้วบอกต่อหน้าผู้ใหญ่อีกด้วย
ไม่กลัว เข้ามาอย่างโยมเนี่ยหลวงพ่อมาตรการทำไมอะ
มาเที่ยวหาหลวงพ่อโอ้ยไม่ต้องมาคนละโลก
เขาบอกเขาอย่างนั้นพระวัดสันเข้าไปหาผมแต่เข้าไม่ถึง
ก็บอกเขาตรงนะบอกพระเขาทุกองค์ เข้าไม่ถึงผม
เข้าไม่ถึงผมนะหลวงพี่ตรงนะ ท่านก็บอก

ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่ถนอมได้พาลูกบ้านไป ถามร่างทรงนะฮะเป็นร่างทรงพ่อปู่อรุณกับย่ารัศมีปู่ฤาษีร้อยแปดให้สื่อสารกับผีร้ายที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ นะให้บอกมาหน่อยว่าจะเอายังไงนะครับเรื่องคนตายแบบหลายศพเหลือเกินเนี่ยฮะสี่สิบห้าสิบศพเนี่ยในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะช่วงที่ไปถึงกันนะฮะที่
ถามร่างทรงเนี่ยนะครับ มี หาปู่ให้ช่วยว่าดูว่าที่วัดหรือว่าหมู่บ้านนะครับ มีปัญหาตะการตายอย่างต่อเนื่องนะครับ มีสิ่ง เลวร้ายอยู่กับในหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ อ่า ชื่อวัดอะไรลูก วัด
หลังจากนั้นครับร่างทรงก็เริ่มพิธีนะฮะ
นั่งทางใดนะฮะเข้าทรงนะครับพ่อปู่อรุณกับย่ารัศมีปู่ฤษีร้อยแปดนะครับ
ก็เริ่มมีอาการ อาการสื่อสารของพ่อปู่ที่เข้ามานะฮะ
แล้วก็อย่าไปโทษอย่ายึดให้เขาเป็นเจ้ากรรมในเวรแล้วก็แก้ไขส่งโดยบุญ
จะอยู่รอดปลอดภัย เหล่าวิญญาณทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลายที่อดอยากปากแห้งไตหงไตหาและสถานที่แห่งนี้เนี่ย
อภัยอโหสิกรรมให้จบให้สิ้นเนี่ย
ไปพบที่ดีไปเกิดใหม่ใหญ่ใหม่อะไรก็พูดไปพูดแต่สิ่งดี
แล้วก็โมทนาสาธุแล้วก็อโหสิกรรมให้เขา
เมื่อสักครู่นี้อาการของตอนร่างทรงสัมผัสอะไรพวกนี้นะ
ก็แตกต่างกันไปนะหมอปลาเขาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม

ตัดทิ้งไปได้เลยไม่ใช่ค่ะนะยืนยันว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีผีแม่ม่าย
มีแต่มนต์ดำแล้วมนต์ดำเนี่ยอยู่ที่วัดเทพนิมิตคิริวงศ์เนี่ยเต็มวัดไปหมด
ผีร้ายผีตายโหงเต็มไปหมดนะถูกปลุกขึ้นมาใช้งานด้วยอัคระที่อยู่ในวัด
มีอยู่หลายร้อยตัวด้วยผีเนี่ยอยู่กันอย่างหิวโหยเครียดแค้นด้วยนะครับ
วิญญาณผีพวกนี้ต้องการถูกปลดปล่อยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ
ร่างทรงเนี่ยก็เลยบอกว่า ชาวบ้านเนี่ย ต้องอย่าไปโกรธแค้น
ไปจองเวรเขาวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยได้ก็คือต้องเอาบุญเข้าสู้ให้ทำบุญนะฮะ
แล้วเขาจะคลายความโกรธแค้นความหิวโหยแล้วก็จะหายไปเองนะฮะ
วิธีก็คือชาวบ้านต้องไปอธิษฐานจิตขอพรต่อพระแก้วมรกฏ แล้วก็พระประธานในโบสถ์
จากนั้นก็มาอธิษฐานขอพุทธคุณใบเสมาในโบสถ์เพื่อทำน้ำมนต์แล้วเอา
พิธีตามที่ร่างทรงเขาบอก นี่ฮะทำการอธิษฐานจิตลบล้างอักขระมนต์ดำทั้งหลายที่เมนของวัดแล้ว ก็รอบหมู่บ้าน ใช่ค่ะ ในเนาะ อืม
นี่พระท่านก็มากันนี่น้ำมนต์เทใส่ คือเอาไปเทใส่ปนกับน้ำที่บรรทุกใส่รถดับเพลิงมา
ก็คือไม่ใช่น้ำมนต์ทั้งคันนะ
ไม่งั้นก็ไม่รู้จะ ไปผสมผสมนะคะ เอาไปผสมเอาไปผสม ครับ
อย่างที่บอกค่ะชาวบ้านที่เชื่อเรื่องคุณสัยว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสนี่แหละ
เป็นคนทำคุณสัยจนคนล้มตายเล่นของก็มี

หนึ่งในนั้นก็คือนายศรีไพรสารีวงวัยสี่สิบปีค่ะ
คนนี้เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังด้วย

เรื่องที่บอกว่าอดีตเจ้าอาวาสทำสายเวทมนต์ดำจนมีคนล้มตายเนี่ย
ส่วนตัวผมไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
เป็นถึงพระสงฆ์ท่านจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
และถ้าถามผมเนี่ยนะว่าพระสงฆ์หนึ่งรูปจะทำให้คนตายได้ขนาดนั้นเนี่ย

ผมเองเคยสัมผัสกับอดีตเจ้าอาวาสก็คือพระวสันต์

ทั้งการประพฤติปฏิบัติการทำคุณงามความดี
ท่านก็เก่งเรื่องโชคลาภเรื่องการดูดวง
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นศรัทธาของญาติโยมเองด้วยซ้ำ ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วผมก็มี
เชื่อนะครับ แล้วยิ่งท่านเป็น พระสงฆ์ ผมถามว่าพระสงฆ์หนึ่งรูปเนี่ย จะทำให้คนตายเป็นไปไม่ได้ นะครับ
ตัวที่ผมสนิทกับท่านเนี่ยสัมผัสท่านมาเนี่ย ท่านเนี่ยมีแต่ให้
ให้ทั้ง การประพฤติปฏิบัติทำงานทำคุณงามความดีนะฮะ
แล้วก็ ท่านอาจจะเก่งเรื่องอ่า อ่าเรื่องโชคลาภ เรื่องการดูดวง
ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ ความศรัทธาของคน
ผมก็เป็นลูกศิษย์รับใช้ท่านนะครับสี่ปีเต็ม
ท่านมีแต่โปรดเมตตามีแต่ช่วยเหลือ
ลูกศิษย์ที่ว่าเขาให้ช่วยแบบว่า ดูดวงให้เสริมดวงให้
ให้แต่สิ่งที่ดีนะครับที่ว่าอาฆาตที่ว่า
ท่านแบบว่าจะให้ให้คนคนตายนะครับท่านไม่เคยพูดไม่มีนะครับ
ผมยืนยันได้เป็นพระที่ท่านมาช่วยสร้าง นะ
ช่วยสร้างที่วัดที่ไม่เจริญนะท่านไม่ยึดติดกับตำแหน่งนะครับ
ท่านเป็นพระแบบผู้ดงนะท่านจะมาสร้างให้วัดเจริญนะครับ
เมื่อก่อนสเปิร์มไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะวัดครับ
ตอนนี้ท่านมาสร้างให้นะครับเนี่ย เก้าเดือนเสร็จนะหมดไปสามล้านห้านะครับเนี่ย
รมีของท่านล้วนเลยนะครับบารมีนะครับ
เมื่อวานพระวสันต์ก็ชี้แจงกับเราแล้วตอนนี้ท่านไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้ว ค่ะ
ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องเลยกับเรื่องที่ผู้เสียชีวิตมากมายในหมู่บ้านซับเปิบที่ท่านเคยจำวัดอยู่ที่นั่นนะฮะ